ดูแลสุขภาพด้วยนะทั้งกายทั้งใจเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการค่ะ
แม้ว่าปีนี้จะมีการพยากรว่าเอ๊ะฝนน่าจะน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา
แต่ตอนนี้แค่เริ่มต้นก็รู้สึกว่าฝนก็มาเยอะนะคะ ไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่เหมือนกัน
ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็รับมือในเรื่องของการเดินทางด้วย
ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพกายดูแลตัวเองให้แข็งแรง
ถ้ามีปัญหาสุขภาพใจมาทางนี้ได้เลย
เผื่อว่าตรงนี้อาจจะหาวิธีคิดจากชีวิตของใครนะคะ
วันนี้น้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ส่งเรื่องราวของตัวเองเข้ามา
เรามาช่วยกันหาคำตอบให้กับน้องคนนี้นะคะ
พี่อ้อยค่อนข้างมั่นใจน้องคนนี้ไม่ได้เป็นคนเดียวที่เจอปัญหานี้แน่นอนนะคะ

แก้มเป็นคนหนึ่งที่ติดตามฟังพี่อ้อยมานานมากขอบคุณมากเลย
ขอบคุณที่เป็นคนชี้ทางให้กับคนที่มีปัญหาชีวิตนะคะ
วันนี้แก้มีเรื่องมาขอคำปรึกษาพี่อ้อยเช่นกัน
เข้าเรื่องเลยนะคะ แก้มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ทำงานอยู่หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งแต่งงานมาได้สามปี
แก้มกับสามีชีวิตราบเรียบดีค่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกัน
เรื่องที่เรามีปัญหากันมากที่สุดคือเรื่องกิจกรรมบนเตียงของเรานี่แหละ
แก้มเล่าอย่างไม่อายเลยนะคะว่าแก้มค่อนข้างเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องนี้ค่อนข้างสูง
แต่แฟนแก้มไม่ค่อยตอบสนองแก้มสักเท่าไหร่เลย
เราทั้งสองคนพยายามปรับตัวและทำความเข้าใจก็สามารถอยู่กันได้มาตลอดนะคะ
แก้มอายุยังไม่เท่าไหร่เองเนาะจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ถ้าพูดกันตรงๆทั้งสองคนก็ยังสามารถรับมือกับปัญหานี้ได้นะคะ
บางคนไปปรึกษาคุณหมอด้วยซ้ำก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตคู่ในเรื่องของเรื่องบนเตียงอาจจะดีขึ้นนะ
น้องแก้มลองดูนะคะ จนเมื่อหลายเดือนก่อน ที่ทำงานของแก้มจัดสัมมนาที่ต่างจังหวัด สาม วัน
ในการสัมมนาก็ดูเป็นปกติค่ะ มีการแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมกัน
โดยแต่ละกลุ่มก็มีพนักงานทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมกันทำกิจกรรมกันไปแล้ว
เสร็จปั๊บหนึ่งในนั้นมีน้องคนหนึ่งค่ะให้ใช้ชื่อสมมุติว่าเปรี้ยวแล้วกันนะคะ
เปรี้ยวเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานอีกแผนก ก็เคยเจอกันบ้าง
แต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากนัก จนได้มาสัมมนาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเริ่มสนิทกัน
วันสุดท้ายของการสัมมนาค่ะ มีงานเลี้ยงตอนเย็น เราก็นั่งดื่มกินกันตั้งแต่หัวค่ำ
จนเราสองคนรู้สึกกึ่มๆทั้งคู่เปรี้ยวขยับมานั่งข้างๆแล้วจับมือแก้ม
แก้มตกใจนิดหน่อย เปรี้ยวมากระซิบข้างหูว่า เปรี้ยวชอบแก้มมานานแล้ว
ชอบแบบชู้สาวนะ ไม่ได้ชอบแบบเพื่อนร่วมงาน ตอนนั้นก็ตกใจนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเปรี้ยว
ซึ่งเราทั้งสองคนก็นั่งดื่มและคุยกันจนถึงเที่ยงคืนกว่าๆ
แก้มเริ่มไม่ไหวก็เลยขอกลับห้องพักเปรี้ยวก็เดินมาส่งที่ห้อง
แต่พอมาถึงห้องพัก เปรี้ยวขออยู่กับแก้มต่อ แก้มก็ไม่ได้ว่าอะไร
และเปรี้ยวก็ได้เข้ามาในห้องพักของแก้ม เรานั่งคุยกันสักพักหนึ่ง
เปรี้ยวก็ขยับมานั่งข้างๆแก้ม แก้มบอกไม่ถูกค่ะว่าแก้มรู้สึกยังไง
และคืนนั้นเราก็มีอะไรกันและอยู่ด้วยกันทั้งคืน
แก้มยอมรับนะคะว่ามันแปลกใหม่สำหรับแก้มมาก
แต่แก้มก็ไม่ปฏิเสธว่าเปรี้ยวตอบสนองความต้องการของแก้มได้ดีมาก
ตื่นมาตอนเช้า เปรี้ยวเข้ามากอด มาหอมแก้ม และบอกว่าขอโทษที่ทำแบบนั้นลงไป
เปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวชอบแก้มจริงๆเปรี้ยวขอให้เปรี้ยวอยู่ในชีวิตของแก้มต่อไปได้ไหม
ณเวลานั้นค่ะตัวแก้มเองก็แอบงงๆแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรไปและก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกัน
กลับมาจากงานสัมมนา เรายังคงเจอกันในที่ทำงาน และก็นัดออกไปเที่ยวกันบ่อยๆ และก็มีอะไรกันบ้างค่ะ
ตอนนี้แก้มสับสนมาก เคยคิดนะคะที่จะบอกเลิกสามี แต่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร
แก้มรู้สึกสงสารเขามากเพราะแก้มเองที่เป็นคนผิด
ถึงตอนนี้แล้วแก้มก็ยังคิดไม่ตกค่ะว่าแก้มควรทำยังไงดี
รบกวนพี่อ้อยช่วยชี้ทางให้คำแนะนำกับแก้มหน่อยนะคะ
อืม น้องแก้มจ๋า จะนอกกาย นอกใจไปกับเพศไหน ยังไงก็คือนอกใจนะ
น้องบอกว่าสามีไม่ผิดอะไร แล้วน้องทำผิดกับเขาทำไมล่ะคะ
น้องสงสารสามีมากแต่การที่น้องพยายามจะยื้อคบต่อ
เขายิ่งน่าสงสาร ถ้าเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในหัวใจของน้องตั้งนานแล้ว
คือนอกใจเนี่ยไม่ว่าต่อหน้าหรือรับหลังยังไงก็พังค่ะ
แฟร์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะถ้าสามีของน้องแก้ม
ดันทำแบบที่น้องทำบ้าง น้องจะโอเคเหรอคะ
คนเราถ้ารักกันมาก ซื่อสัตย์ให้กันไม่ยากเลยน้อง
น้องได้สามีที่ดีติดที่เรื่องของเซ็กซ์
ความต้องการของคนสองคนไม่ตรงกัน
พี่ถึงได้บอกไงคะว่าเรายังสามารถจับมือกัน

บางคนไปปรึกษาคุณหมอ บางคนใช้กรรมวิธีต่างๆนานา
เพราะที่สุดแล้วเราคือสามีภรรยากันนะคะ

ที่จะทำให้น้องไม่อยากเดินหน้าต่อกับสามีคนนี้แล้ว
ก็ต้องบอกเลิกให้จบไม่ครบซ้อนค่ะ

ทุกการใช้ชีวิตคู่เราต่างร่วมกันตัดสินใจนะคะ
ร่วมกันแก้ปัญหา ตอนรักยังร่วมกันตัดสินใจ
ตอนจะไปน้องอย่าชิงตัดสินใจคนเดียว
การที่น้องจะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น
ด้วยสิ่งที่เราตอบตัวเองได้ว่า
ก็สามีไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนั้นไง
ฉันเลยต้องไปหาความสุขเพิ่มเติมจากคนอื่น
แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะน้องแก้ม
ไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างที่ไม่ต้องเสียอะไรไป
น้องยอมเสี่ยงจะนอกใจแบบที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ไม่มีทาง พี่ว่าแก้มก็รู้แล้วค่ะว่าอะไรเป็นอะไร
แต่ตอนนี้น้องทำไหวหรือยัง
มาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวด้วยนะแต่อย่าคบซ้อน

ไม่เอาประเภทคนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
คนนั้นตอบโจทย์เรื่องนี้ คนนี้ตอบโจทย์เรื่องนั้น
เลยต้องคบกันไปพร้อมๆกันแบบนี้แหละค่ะ

ถ้าแก้มทำตามความต้องการของตัวเองแบบนี้นะ
โอ้โหน้องยังมีอีกหลายคนตอบโจทย์เรื่องนั้น

แปลว่าหนูต้องมีแฟนพร้อมกันไปเป็นมวลหมู่แบบนี้แหละ

การใช้ชีวิตคู่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะแม้แต่เรา
เรารักกันมากพอใน

ใหญ่ในชีวิตเรา อะพี่ว่าน้
ก็ไม่ผิดคนสองคนค่ะเรา

กัน และใครก็ตามที่ฟังพอดแคสต์มาถึง

ทำให้เราสามารถนอกใจได้เลยหรือ อย่างที่บอกค่ะ แต่ละคนมีการให้ความสำคัญกับแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะคะ
และทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะมีข้อบกพร่องในเรื่องไหนเราบกพร่องเรื่องอะไรเขาบกพร่องเรื่องอะไร
มันอยู่ที่รักกันมากพอจะเดินหน้าต่อและแก้ปัญหาความบกพร่องซึ่งกันและกันไหมนะคะ
ตอนนี้ถ้าข้อบกพร่องนั้นเป็นปัญหากับแก้ม น้องก็ไม่ผิดอะไรเหมือนกัน แต่ยังคงยืนยันนะคะ
บอกเลิกให้จบเป็นคนๆเรียนรู้ทีละคนค่ะไม่เห็นแก่ตัวจนไม่เห็นแก่หัวใจใคร
ทุกคนรักได้และเจ็บเป็นนะคะ ไม่เว้นแม้แต่แก้มด้วยซ้ำ และไม่ว่านะ น้องแก้มจะเลือกแบบไหน
ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เลือกด้วยนะคะ คนที่ตอบโจทย์ความต้องการทางกาย ตอบโจทย์ทางใจหรือเปล่า
แก้วไปหาคำตอบเอาน้องเปรี้ยวที่แก้มแสนจะติดอกติดใจ ถ้าจะใช้ชีวิตคู่วิธีคิดล่ะทัศนคติเราไปด้วยกันได้จริงๆหรือเปล่า
เรื่องบนเตียงแสนจะมีความสุขและต้องทุกข์กับการรับมือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตระหว่างกันมากน้อยแค่ไหนน้องได้เช็คหรือยัง
ลืมไปหรือเปล่าว่าเราใช้ชีวิตนอกห้องนอนมากมายกว่าชีวิตในห้องนอนด้วยซ้ำนะคะคิดแล้วคิดอีกนะแก้มนะการลงทุนครั้งเนี้ยเสี่ยงเหลือเกิน
อย่าอยากได้ความสุขน้อยนิดแบบที่ต้องเอาทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลกนะคะ หรือถ้าแก้มจะยอมแลก ขอให้ผ่านการคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
โลกใบนี้มันไม่ได้สามารถหมุนไปและหมุนกลับได้ตามใจเรามากนักนะ ถ้าสามียังเป็นคนที่น้องเลือก แล้วลองปรับจูนดูซิ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ความเป็นสามีภรรยา ชีวิตทัศนคติ การดำเนินชีวิต หรือแม้แต่เรื่องบนเตียง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องตั้งใจว่าน้องจะเลือกสามีแน่ๆคนนอกบ้านน้องต้องตัดทิ้งค่ะ
ไม่มีใครสุขกายสบายใจที่รู้ว่าคนที่นอนอยู่ใกล้ๆนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาสพี่ไม่อยากให้แก้มเสียใจทีหลัง
จริงๆแล้วนะคะเชื่อไหมว่ามีคนส่งคำถามเรื่องนี้มาเยอะมากเลย ในคู่ชีวิตแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคู่นะคะไม่ได้มีใครถูกใจในเรื่องนี้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะที่สุดแล้วเซ็กส์คือการแสดงออกซึ่งความรักอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเช่นเดียวกัน
แต่อีกนะพี่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าโอ๊ยถ้าเขาเป็นคนดีมากชีวิตด้านอื่นดีหมดเลย
แต่เรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องที่ไม่ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันแล้วต้องทน
ไม่ใช่นะคะเริ่มต้นรับมือแก้ปัญหาด้วยกันก่อน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อย่างน้องแก้มที่พี่อ้อยตอบไป
ถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่มากพอ และน้องรู้สึกว่า
หนูไม่ไหวจริงค่ะพี่ในวัยอย่างหนูยังต้องการความสุขทางด้านนี้
และเขาไม่ตอบโจทย์เลยและมันมากพอที่น้องจะไม่อยากเดินต่อ
ก็แค่บอกกันก็แค่เลิกกันไม่ใช่ว่าไปคบหาคนนอกบ้าน
นอกใจเขาและพอจะมาบอกเลิกสงสารเขาอะค่ะเขาไม่ผิดอะไร
แต่เราสามารถทำผิดกับเขาได้หรอคะ คนทุกคนค่ะ ยิ่งเขาเป็นคนดี
ยิ่งต้องดูแลเขาดีๆ หรือถ้าบังเอิญว่าเขาเป็นคนดีที่เราไม่ได้รัก
ก็ต้องปล่อยให้เขาไปรักและไปเจอคนดีที่รักเขาได้มากกว่าเรา
ทั้งหมดมันคือแค่นี้ไม่เห็นแก่ตัวไม่ใช่ไม่รักตั้งนานแล้ว
ไม่รักและไม่บอกแค่แสดงออกว่าเหมือนกับจะรัก
นึกว่าคนข้างๆไม่เข้าใจหรือคนข้างๆไม่รับรู้ล่ะคะ
ในที่สุดหัวใจเราหัวใจเขาเจ็บเป็นเหมือนกัน
หัวใจเท่ากำปั้นนี่แหละค่ะที่มันเป็นเรื่องใหญ่ของการใช้ชีวิต
รักกันดูแลกันใส่ใจไม่นอกใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อย่าคิดว่าถ้าเขาไม่รู้ถือว่าเราไม่ผิดเพราะยังไงเราก็ผิดค่ะ
และที่สำคัญถ้ารู้สึกผิดต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูก
อย่ารักไปรู้สึกผิดไปและพอบอกงั้นก็บอกเลิกสิ
สงสารเขาค่ะ เขาน่าสงสารกว่ามากเลย
ถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆใช้ชีวิตด้วยกันเห็นเขาเป็นคนโง่คนหนึ่ง
ที่สามารถหลอกอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้เขาคงไม่รู้หรอก
อย่าทำลายความไว้วางใจของใครสักคนนะคะ
เพราะความไว้วางใจนั้นอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็เป็นไปได้
เป็นกำลังใจให้กับแก้มนะต่อให้แก้มทำผิด
พี่ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องเดินต่อมาในทางที่ถูก
เพราะที่สุดแล้วชีวิตเราไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายนัก
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างผ่านพ้นวันเวลา
และเรารู้ว่าถ้ารู้แบบนี้ฉันจะไม่ทำอย่างนี้
ไม่มีใครช่วยน้องได้เพราะเวลาและโอกาสที่อยู่ข้างหน้า
มันไม่สามารถวนเวียนมาให้น้องได้แก้ตัวมากมายนักนะคะนะ
ใครก็ตามมีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของใจเรื่องของความสัมพันธ์
อ้อยไม่ได้เก่งกว่าใครนะคะแค่นั่งฟังคนนั้นคนนี้